กรณีของนายภูล่าที่ไปฆ่าคุณยายมะลิกับน้องจิลโดยใช้มีดปาดคอ
เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
แล้วก็ภรรยาของนายภูล่าก่อนหน้านี้เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
บอกว่าอยากที่จะมาร่วมงานศพแต่ว่าเมื่อวานก็ไม่ได้มาปรากฏตัว
ทีนี้ทางญาติทางฝั่งครอบครัวของยายมะลิแล้วก็น้องจิล
จริงเขาไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าก็รู้ว่าภรรยานายภูล่า
ไม่ได้มีส่วนร่วมในการก่อเหตุ
บรรยากาศเมื่อวานนะคะเป็นพิธีชาปนกิจศพของคุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ์
แล้วก็เด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือว่าน้องจิล
ก็ถูกนายภูล่าชาวลาวปาดคอเสียชีวิต

จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเปิดโลงศพ
ญาติของยายมะลิญาติของน้องจิลเข้าไปดูหน้า

โอ้โหคุณผู้ชมสองครอบครัวร้องห่มร้องไห้ด้วยความอาลัยนะคะ
ชาวบ้านก็ไปร่วมงานไปร่วมส่งดวงวิญญาณ

ทีนี้ระหว่างที่ประกอบพิธีชาปนกิจนะคะคุณผู้ชม
มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา
ปรากฏว่าต้นเสียงเนี่ยคือเป็นเสียงของลูกพี่ลูกน้องของน้องจิล
พอกรี๊ดดังขึ้นมาแล้วเขาก็ร้องไห้อะค่ะ

ซึ่งเป็นคุณยายของน้องจิลให้มาดู
พอยายเตี้ยมาเห็นก็ร้องไห้
แล้วก็เข้าไปสวมกอดลูกพี่ลูกน้องของน้องจิล
เพราะว่าก็เชื่อค่ะว่าน้องจิลมาเข้าร่างลูกพี่ลูกน้อง
คือเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนผีเข้าเนี่ยนะครับ

ไม่ว่าทางญาติของน้องจิลเอง
จะไปให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนในรายการ
ก็มีลักษณะของน้องจิล
วิญญาณน้องจิลมาเข้าร่างเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ

ก็บรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก

คือนายชัยทัศน์สนิทวงณอายุทยา
ก็บอกว่าตอนนี้สภาพครอบครัวบอบช้ำมากเลย
สภาพจิตใจบอบช้ำโดยเฉพาะน้องสาว
คือนางสาวนิรมนต์อิ่มสวัสดิ์
เป็นแม่ของน้องข้าวหอมค่ะ

เพราะว่าเสียทั้งคุณยายมะลิซึ่งเป็นแม่
แล้วก็เสียทั้งน้องข้าวหอมซึ่งเป็นลูกสาวคนคือ
คือน้องข้าวหอมเนี่ยบาดเจ็บปางตายค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทางด้านลูกชายของคุณยายมะลิเอง
บอกว่าก็เลยต้องเข้มแข็งทำหน้าที่แทนคุณยายมะลิ
ในการดูแลสมาชิกในครอบครัวให้ดีที่สุด
หลังจากนี้ค่ะจะต้องพาน้องสาวก็คือแม่ของน้องข้าวหอมเนี่ยนะ
พาออกจากบ้านไปอยู่ด้วยกันที่อื่น
แล้วบ้านหลังนี้หลังที่เกิดเหตุคงต้องปล่อยทิ้งร้าง
เพราะว่าอยู่ต่อไปก็อยู่ต่อไม่ได้แล้วค่ะ
ส่วนทางด้านภรรยาทางด้านญาติของนายภูล่าเนี่ย
ทางด้านครอบครัวของคุณยายมะลิบอกว่าไม่ได้ติดใจ
ไม่ได้โกรธแค้นอะไรเพราะว่ารู้ว่าเป็นคนละคนกัน
ไม่ได้ร่วมก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคือง
ไม่ได้มาร่วมงานก็เข้าใจแหละ
คงกลัวคงไม่กล้าที่จะมาสู้หน้า
แต่สำหรับตัวผู้ต้องหาคือนายภูล่าเนี่ย
ก็ยอมรับนะว่าในใจยังแค้นอยู่
แล้วก็ไม่มีวันที่จะอโหสิกรรมให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงลูกของคุณยายหน่อยค่ะ เพราะมันเกินมันเลยคำว่าอโหสิมาแล้วผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วยนะครอบครัวเขาอะแล้วไม่เคยโกรธเลย เพราะว่าผม

คุณลุงของน้องจิลค่ะคือคุณลุงปัญญาเจสแมน
ก็บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในครอบครัว
เนื่องจากน้องจิลเป็นเด็กเรียนดีค่ะเป็นที่รักของทุกคน
แล้วทุกวันนี้นะเวลามองเข้าไปที่บ้านของคุณยายมะลิ
มันก็นึกถึงภาพวันที่เกิดเหตุนะคะ
วันที่คุณลุงเข้าไปพบร่างน้องจิลนอนจมกองเลือดอยู่
แล้วลุงบอกด้วยนะอยากที่จะเจอหลานสาวอีกสักครั้งหนึ่ง
เชื่อว่าดวงวิญญาณของหลานยังไม่ไปไหน
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุน้องจิลมีเข้าไปเข้าฝันบอกญาติ
บอกว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องจิล
ทีนี้คุณลุงก็เลยบอกว่าอยากที่จะบอกหลานสาวเป็นครั้งสุดท้าย
ว่าตอนนี้หลานจิลไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะ
ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีฟังคุณลุงนะคะ
ก็ยังมองครับมองเข้าไปดูเผื่อจะได้เห็นหลานอะไรประมาณนี้ฮะ
ก็ยังมองอยู่ผ่านก็มองตลอดฮะ
ก็เดี๋ยววันเสาร์ผมจะเข้าไปทำบุญในบ้านที่เกิดเหตุ

ก็ขอให้หลานไปสู่สุขตินะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจคงจะทำเต็มที่
หลังจากนี้ค่ะญาติก็จะนำกระดูกของยายมะลิ
แล้วก็น้องจิลไปลอยอังคารที่บริเวณปากอ่าวแม่กรอง
ท่าน้ำวัดบางนางเกรงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็จะทำบุญครบเจ็ดวันที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วย
ครบ เจ็ด วันก็คือในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นั่นเองนะคะ